ก็ไม่อยากจะใช้คำว่าอุบัติเหตุหรอก
เพราะคนที่เขาขับรถคันนี้ที่เป็นคันต้นเหตุ
เมาล่ะค่ะแล้วที่สำคัญค่ะ
ขับไปแล้วปรากฏเสียหลักมันหลุดโค้ง
ไปชนกับรถเก่งแล้วยังมีรถที่จอดอยู่ข้างทาง
โอ้โหเสียงเนี่ยดังสนั่นหวั่นไหวเรามีกล้องวงจรปิดหลายมุม
เห็นไหมคะรถคันนั้นจริงจอดอยู่เฉยนะความแรงจากแรงกระแทก
ทำให้รถสีดำคันนั้นเนี่ยขยับขยื่นไปที่ด้านหน้าเลยนี่แหละค่ะขับมาอะไรได้เร็วขนาดนี้
แต่วงจรปิดจับภาพไว้ได้หมดนะคะตรงนี้เกิดขึ้นที่ริมถนนบายพาสนะคะ
ตัดใหม่ที่บ้านหนองผักแว่นค่ะอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งยี่สิบเนี่ยของคืนวันนี้ที่ผ่านมาล่ะค่ะ
ตำรวจสภเมืองร้อยเอ็ดไปตรวจสอบตรงนั้นมันเป็นถนนสี่ช่องจราจร
ชนอัดกับรั้วข้างทางแล้วก็ยังไปเจอกับผู้ชายนะคะ
อายุสี่สิบห้าปีเป็นคนขับเขาบอกเลยว่าอาการคล้ายคนเมา

เฉียวชนท้ายรถยุบพังเสียหายตรงแถวล้อหลังก็มีรอยครูดนะคะ
รถพังเสียหายอีกคันอีกอ้าวโอ้โหคนขับกระบะคันก่อเหตุค่ะ
บอกว่าตัวเองขับออกจากบ้านเพื่อนยอมรับไปดื่มกินมาจริง
แล้วกลับมาตรงนี้เนี่ยมาเส้นนี้จุดเกิดเหตุ
เขาพูดคำว่ารถเสียหลักแล้วพุ่งข้างทาง
จนไปชนกับรถที่จอดอยู่ตรงนั้น
เขาบอกว่ารถเสียหลักนะแต่ตำรวจบอกเสียหลักยังไงไม่รู้
แต่ว่าเดี๋ยววัดแอลกอฮอล์กันหน่อยปรากฏว่าหนึ่งร้อยแปดสิบหกมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ

ตัวเลขชัดแจ่มแจ๋วเลยครับ
อันนี้โดนแน่นอนค่ะถือว่าเมาแล้วขับนะคะ
ไม่รู้เสียหลักยังไงค่ะแต่พี่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ
โดนดำเนินคดีตามกฎหมายกันไปแล้วค่ะ
นั่นคือเหตุการณ์รถชนรถ ค่ะ